ไอ้ล่วงเนี่ยไอ้ล่วงที่ว่าฝั่งนู้นนี่ปั๊ม
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังฟังเพลงอยู่หายใจแวบไม่ไม่ฟู่เลยอะ

คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับมอเตอร์ไซค์นั้นมากันแต่จอดอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ
แล้วปรากฏว่ามีรถฉุกเฉินครับวิ่งมาด้วยความเร็วถึงกับสะดุ้งถึงกับอุทานนะครับ
ทางเจ้าของคลิปเนี่ยเอามาโพสต์ไว้ครับบอกว่าสี่แยกนะครับเบาหน่อยก็ได้ครับพี่

ใช่แป๊บเดียวเนี่ยเวลาสักประมาณนาทีเอ้ยวินาทีเศษๆนะครับกับอีกเสี้ยววินะครับ
ก่อนถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับห้าทุ่มกว่าครับ
แล้วก็บอกด้วยว่ารู้ครับว่ารีบแต่ว่ามาแบบเงียบๆด้วยนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าคืนวันนั้นครับขี่รถไปกับเพื่อนรวมสามคันครับ
จะไปกางเต็นต์นอนบนเขาค้อแต่ว่าพอขี่รถมาถึงสี่แยกหนองไผ่
จู่ครับรถฉุกเฉินก็มาจากไหนไม่รู้นะฮะมาเงียบวิ่งผ่านนะครับ
ไฟแดงไปด้วยความเร็วซึ่งตนมองว่าแบบนี้ค่อนข้างอันตราย
ที่โพสต์คลิปเนี่ยไม่ได้จะโจมตีนะครับเพราะว่าหลังโพสต์ไปก็มีคนเม้นต์บอกว่า
ถ้าคนบนรถเป็นญาติคุณเนี่ยคุณจะทำยังไง
เขาบอกว่าเขาเข้าใจนะครับเพราะว่าก็เคยเป็นผู้ป่วยบนรถฉุกเฉินเหมือนกัน
แต่ว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะอยากให้นึกถึงความปลอดภัยคนร่วมใช้ถนนด้วยนะครับ
ทุกชีวิตเนี่ยมีค่าเหมือนกันครับ กลับกันถ้าเกิดรถขับมาแบบนี้แล้วเสียหลักมาชนเขา
อย่างนี้ชีวิตเขาไม่มีค่าเหรอถูกไหมเพราะว่าชีวิตทุกคนมีค่าถูกไหมครับ
รถฉุกเฉินไม่ต้องรอไฟแดงเนี่ยเข้าใจแล้วก็พร้อมจะหลีกทางให้ครับ
หรือว่าไม่สามารถเปิดเสียงไซเรนตอนกลางคืนอันนี้ก็เข้าใจ
แต่ถ้าเป็นไปได้นะเวลาขับผ่านไฟแดงแบบนี้ควรชะลอแล้วก็บีบแตร
เพื่อเป็นสัญญาณเตือนก็ยังดีนะครับ อืม ค่ะ ทุกวินาทีมันมีค่าอะจริงครับแล้วชีวิตเขามีค่าแล้วชีวิตพวกผมอะถ้าสมมุติมันมีอะไรที่แบบเกิดมาแบบสมมติ
เขาลื่นมาแล้วมันมาโดนพวกผมเนี่ย แล้วพวกผมเป็นอะไรไปอะ ทุกอย่างมันจบเลยนะ ครอบครัวผมอะ พ่อแม่ผมอะเขาจะรู้สึกอะไรกันยังไงอะผมอยากให้คิดสองมุมครับ มันต้องปลอดภัยทั้งคนในรถและคนที่ใช้ทางร่วมกันด้วยครับ ค่ะ ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะคุณกาย ครับ
เพราะว่ารถฉุกเฉินจะไปช่วยนะคะแต่ว่าระหว่างทางถ้าเกิดอุบัติเหตุ

ช่วยก็ไม่ได้ช่วยแล้วอาจจะต้องเสียเวลาแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเพิ่มด้วย ครับ